กระบี่คุณผู้ชมครับช่วงนี้คนก็เดินทางกันนะฮะ
แล้วบางคนทำงานหามรุ่งหามข้ามต้องระวังอุบัติเหตุ
พนักงานส่งพัสดุครับสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าเตรียมจะต้อนรับปีใหม่

ตำรวจโรงพักอ่าวลึกที่กระบี่พร้อมกับเจ้าหน้าที่
รับแจ้งว่ามีรถกระบะไปพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
ลักษณะคือต้นปามบริเวณจุดนี้ครับ
ก็ไปเจอกระบะคันนี้นะครับ

แล้วปรากฏว่าภายในรถมีคนติดอยู่ข้างใน
ทราบชื่อคือนายธนพลอายุสี่สิบเอ็ดปีครับ
ข้างในเห็นว่าบอบช้ำรุนแรงแล้วเสียชีวิต
ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างออกมา
ถามญาติผู้ตายบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้ตายขับกระบะไปรับพัสดุ
จากบริษัทขนส่งของเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่สุราธานีไปคนเดียวครับ
พอได้พัสดุเสร็จแล้วก็จะเอามา
แล้วก็มากระจายส่งในพื้นที่กระบี่
แต่พอมาถึงจุดนี้สงสัย
เป็นไปได้ว่าอาจจะหลับในครับ

ก็เลยเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
และรถก็เลยเละแบบนี้นั่นเองนะครับ

ไปเที่ยวไปฉลองที่ไหนก็ตามแต่มีสติไม่ประมาทนะครับ